มีหลากหลายประเด็นให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
แล้วก็เรื่องของไวรัสโคโรนา
รัสโควิด สิบเก้า ที่เป็นชื่ออย่างเป็นทางการเนี่ยก็ยังคงต้องจับตาดูเพราะว่าเรื่องของทางการจีนที่เพิ่งมีการเปิดเผยออกมาว่า
ทางการหูเป่ยเนี่ยคือยอดผิดพลาด
เคลื่อนไปเพิ่มมาอีกหมื่นกว่าราย

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังคงต้องจับตาดูสถานการณ์
เพราะว่าทางด้านของผู้นำจีนก็ส่งกองทัพแพทย์
เข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่อีก สองพัน กว่าคน
เพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์นี้ด้วยนะคะ

ส่วนวันนี้เรามีข่าวมาอัปเดตกันแน่นอนครับ
เรื่องของตัวเลขมาให้ชมกันอย่างจุใจเลย

นำมาฝากแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
รวมทั้งวันนี้อยากชวนคุยกันประเด็นไลน์พรุ่งนี้
วันแห่งความรักสิบสี่กุมภาพันธ์
เตรียมอะไรเซอร์ไพรส์ความรักบ้าง

ส่งมาบอกกันหน่อยไม่ต้องบอกชื่อแฟนก็ได้เดี๋ยวเขารู้

ใช่ส่งเข้ามาบางคนเตรียมเรื่องของเป็นช่อดอกไม้ตุ๊กตา
ตุ๊กแก่อะไรแบบนี้มีดราม่าด้วยนะ

ส่งมาส่งมาคุณผู้ชมเตรียมไว้อย่างไร

ค่ะเอาล่ะมาเริ่มกันก่อนอย่างที่บอกไป
เรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จากทั่วโลกตอนนี้
ยอดผู้เสียชีวิตก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะ
วันนี้ผู้ติดเชื้อก็เพิ่มถึงในสี่ประเทศ
โดยเรื่องของผลการตรวจคัดกรองเรือสำราญที่ไปเทียบท่าที่ภูเก็ต
เพราะหลายคนกังวลว่าเอ๊ะตกลงมาเทียบท่าภูเก็ตด้วยเหรอนะคะ
แล้วจะมีคนที่ติดเชื้อนี้หรือไม่
เขาบอกว่ายังไม่พบผู้ติดเชื้อหรือเป็นไข้ตามนิยามของไวรัสโควิด สิบเก้า
ซึ่งเรื่องนี้ก็มีการแถลงจากนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย

ที่ได้พูดถึงความคืบหน้าในการควบคุมสถานการณ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า
บอกว่ายังไม่มีผู้ป่วยคนไทยเพิ่ม
สะสมตอนนี้ในไทยยังอยู่ที่ สามสิบสาม รายนะคะ
ก็เป็นผู้ป่วยที่ยืนยันติดเชื้อรักษาในโรงพยาบาล ยี่สิบเอ็ด ราย
กลับบ้านไปได้แล้ว สิบสอง รายค่ะ
ส่วนกรณีเรื่องของเรือสำราญเวสเตอร์ดัมซึ่งเราปฏิเสธไปแล้ว
เวสเตอร์ดัมเนี่ยเขาก็เลยไปจอดเทียบท่าที่ท่าเรือศรีหนุประเทศกัมพูชา
และก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่จะเดินทางมาต่อเครื่องบินในไทยเนี่ย
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็วางมาตรการในการเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นเอาไว้นะคะ
ทราบว่าบนเรือก็มีคนไทยอยู่ด้วย ยี่สิบเอ็ด คน
จึงจำเป็นต้องเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
นอกจากนี้ยังสั่งการให้เฝ้าระวังผู้ป่วยโรคปอดอักเสบ
ที่ยังไม่ทราบสาเหตุในหกจังหวัด
มีทั้งกรุงเทพมหานครเชียงใหม่เชียงรายชลบุรีกระบี่และภูเก็ต
อันนี้คือพบว่ามีอาการโรคปอดอักเสบ
ส่วนท่าเทียบเรือน้ำลึกที่ภูเก็ตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
นายพักกพงศ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
พร้อมด้วยพลเรือโทเชิงชายชมเชิงแพทย์

และนายแพทย์ธนิตเสริมแก้ว นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต
ก็นำทีมไปสังเกตการเรื่องของการเนี่ยแหละค่ะตรวจคัดกรองนักท่องเที่ยว
ตามมาตรการควบคุมเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หลังจากที่มีเรือสำราญระหว่างประเทศขนาดใหญ่
มาเลเซียแล้วก็มาไทยแล้วก็เดินทางมาจอดเทียบท่าที่ภูเก็ตเมื่อช่วงเช้า
แต่ก็จอดเทียบท่าอยู่ประมาณราวไม่เกินสิบชั่วโมงนะคะเพราะว่า
สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ก็จะออกจากท่าแล้วไปยังสิงคโปร์ต่อไป
แต่พอมาถึงไทยก็แน่นอนว่าต้องมีการตรวจคัดกรองค่ะ
บนเรือเนี่ยมีผู้โดยสารอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า คน ส่วนใหญ่เป็นชาวยุโรปนะคะ
ลูกเรือมีจำนวน สี่ร้อยสามสิบสาม คน รวมแล้วทั้งหมดทั้งเรือเลยก็คือ เก้าร้อยยี่สิบแปด คน
ซึ่งผลการตรวจคัดกรองเบื้องต้นของนักท่องเที่ยวทั้งหมดไม่มีผู้ใดเป็นไข้
เช่นเดียวกับนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกรัฐบาลที่ยืนยันว่า
ประจำเรือเขาก็แจ้งมาว่าไม่มีผู้ป่วยใดที่เข้าเกณฑ์ตามนิยามของไวรัสโควิด สิบเก้า
ทีนี้ดูภาพรวมของทั่วโลกนะคะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือไวรัสโคโรนา สิบเก้า
ก็ยังคงพุ่งขึ้นสูงต่อเนื่องค่ะวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มในสี่ประเทศ
ก็คือสหราชอาณาจักรหนึ่งสหรัฐอเมริกาอีกหนึ่งรายนะคะ
ญี่ปุ่นอันนี้เพิ่มเยอะหน่อยเพราะว่าบนเรือสำราญยังคงมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
เรือสำราญที่จอดเทียบท่าที่ญี่ปุ่นนะคะรวมทั้งฮ่องกงด้วย
ก็มียอดตัวเลขผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมด หกหมื่นหนึ่งร้อยแปด รายเนี่ยแหละค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม ศพแล้วนะคะ
ทางสำนักข่าวซินหัวของจีนก็ยังรายงานด้วยว่า
ตอนนี้นายศรีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีน
อนุมัติให้ส่งบุคลากรทางการแพทย์ทหาร
รวมแล้วถึง สองพันหกร้อย นายไปที่อู่ฮั่นนะคะ

และแน่นอนว่าเรื่องของการที่มีการนับตัวเลขผิดเนี่ย

ทางด้านของหัวหน้าที่เกี่ยวข้องกับมณฑลหูเป่ย
คือออกไปหลายคนมากมีการเปลี่ยนสับเปลี่ยนหมดเลย
สำหรับคนที่เป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้ดูแล

ตัวเลขมันก็คาดเคลื่อนไปเป็นหมื่นทีเดียว